รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

เอาละครับคุณผู้ชมครับ หกสิบ นาทีอย่างนี้ไปนะครับคือช่วงเวลาของความอัศจรรย์นะครับ
หกสิบนาทีของความเชื่อในรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่

ค่ำคืนนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งสิ่ง
ซึ่งหลายคนติดตามกันมาเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งครับที่อยู่สามีของเขาเนี่ย
ก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเป็นเดือนนะพี่

หมอดูร่างทรง ก็บอกว่าโอ๊ยไปกับผู้หญิง
ไม่เจอ จนเขาเนี่ยต้องจุดทูปบอกสามีว่า ถ้ากลับบ้านไม่ได้ให้มาบอก
จะไปรับฮะเพียงแค่ปักทูบพบศพสามีของเธอทันที
ซึ่งก่อนที่จะพาร่างสามีนะครับรวมถึงรถที่จมอยู่ใต้น้ำนานนับเดือนนะครับ
ขึ้นมาได้เนี่ยนะฮะเขาบอกว่ามีพระรูปหนึ่งนะครับ
ไม่เจอนั้นเพราะโดนเจ้ากรรมนายเวรบังตาเอาไว้
ทำให้หาไม่พบและที่น่าขนลุกไปกว่านั้น
ก็คือตรงจุดที่สามีของเธอนั้นประสบอุบัติเหตุจนจมน้ำเสียชีวิต
ชาวบ้านเขาบอกว่าตรงนั้นเนี่ยนะฮะมีอาถรรพ์และเป็นโค้งร้อยศพนะครับ
มีคนประสบอุบัติเหตุนะครับจมน้ำเสียชีวิตตรงนั้นมาแล้วนับไม่ถ้วน
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจนะฮะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ขอบคุณมากของพี่เป็ด

เป็นอาจารย์นะคะ ชื่อคุณพีรพจน์นวลมณี

สกลนครพี่เป็ดเองก็อยู่สกลนคร ค่ะใช่
วันนะฮะขอโทษนะฮะพี่เป็ดเองแล้วก็

สามีเป็นครูค่ะอยู่โรงเรียนประจำจังหวัดของสกลนครนะคะ
ส่วนตัวเองนั้นเป็นเปิดโรงเรียนอนุบาลโรงเรียนอนุบาลเอกชนค่ะ
ทุกวันนี้คุณเป็ดและสามีมี มีลูกชายสองคนค่ะ

โตแล้วค่ะ สามสิบ แล้ว อ๋อสามสิบ

พี่เป็ดฮะขออนุญาตย้อนกลับไปวันที่เกิดเหตุ

วันนั้นวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาวันอาทิตย์ค่ะ
เราก็ทำงานบ้านปกติเอาช่างมาทำงานบ้านหรือปกติ
สักประมาณสี่โมงเห็นแฟนแต่งตัวลงมาแล้วก็บอกว่า
จะไปงานรุ่นนะงานรุ่นเพื่อนสวนกุหลาบพูดแค่นี้ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเออเพื่อนสวนกุหลาบคงไปไม่ไกล
น่าจะอยู่ใกล้ๆเพราะว่าเพื่อนๆก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่กันเยอะ

เห็นเป็นคือน่าจะคล้ำๆมา

หมองหน้าคล้ำดำหมองผิดจากที่เราเคยเห็น
ค่ะเราก็เลยเข้าใจว่าน่าจะเป็นด้วยสุขภาพ

ก็มีเจ็บปวดขาปวดขา
เป็นปกติ บ้างแบบเป็นกระดูกทับเส้นเอ็นค่ะ
จะเดินแบบกระเพกกระเพกเดินแบบลากๆขาหน่อยค่ะ
ปกติแล้วสามีดื่มเหล้าสูบบุหรี่หรืออะไรไหมครับ
ไม่ดื่มมา สองสาม ปีแล้วค่ะ

แต่เขาบอกแปลกตรงที่ว่า สองสาม ปีหลังที่เขาหยุดกินหยุดดื่ม

ใช่ค่ะจะอยู่บ้านตลอดไม่ได้ไปไหน
นี่ก็เป็นครั้งแรกในรอบสองสามปีที่เขาออกไปเลี้ยงรุ่น
ในรอบปีแล้วค่ะใช่ไม่ค่อยออกไปไหนค่ะ
ขอโทษนะฮะวันนั้นเนี่ยคำพูดสุดท้ายเลย
ที่สามีก่อนออกจากบ้านเนี่ย พูดว่าอะไร
จะไปงานเลี้ยงรุ่นเพื่อนสวนกุหลาบนะ

เป็ดเริ่มมารู้สึก ตอนไหนฮะว่ามีบางอย่างเนี่ยผิดปกติ ฮะ
เกิดขึ้นกับสามีเราแน่นอนแล้ว
ก็หกทุ่ม ดูนาฬิกาเอ๊ะยังไม่กลับ

ปรากฏว่าก็เป็นเสียงฝากข้อความ

ต่อไม่ได้ก็ดูนาฬิกาสัก ตีหนึ่งตีสองยังไม่มาโทรก็ไม่ได้
ในใจตอนนั้นคิดอะไรโกรธเป็นห่วงหรือกังวล
เป็นห่วงนะคะ แต่ว่าน่าจะน่าจะอยู่กับเพื่อนอะ
เพราะเพื่อนกลุ่มนี้เป็นเพื่อนกลุ่มเรียบร้อยคงไม่ทะเลถลายนะ
ก็เลยเข้านอนหลับไป นะฮะเพราะตอนเช้านี่ สามีก็ยังไม่กลับมาคุณเป็ดทำยังไง ใช่ค่ะ
เริ่มสงสัยบ้างหรือยังเอ๊ะทำไมยังไม่กลับเช้าแล้วนะ
ก็โทรทันทีหาเพื่อนที่ไปด้วย
โทรหาทางท่านรองอธิการบดี ที่ไปด้วยนะ ครับผมตอนนั้นกี่โมงเขาโทรไป ค่ะ ค่ะ
โมงเช้าค่ะ ถามท่านรองว่าเมื่อคืนไปทานข้าวที่ไหนกันป่านนี้ ครับผม

ท่านรองบอกว่าไปทานที่ธาตุพนม ถึงได้รู้ว่า ใช่ค่ะถึงได้รู้ว่าแฟนไม่ได้อยู่ในตัวเมือง ที่นครพนมนะฮะ
จากบ้านคุณเป็ดไปถึงอำเภอธาตุพนมเนี่ยระยะทางไกลแค่ไหนฮะ หกสิบห้า

ตอนนั้นเริ่มกังวลใจอะไรบ้างไหมฮะว่าหนึ่งวิสัยของสามีเรา

ใช่ค่ะก็ผิดวิสัยผิดปกติจากนั้นเราก็รอเลยค่ะ
ที่รอนี้ก็โทรถามท่านรองเป็นระยะท่านรองยังไม่ถึงนะ
ยังไม่ถึงนะเนี่ยถ้าลองถ้าลองก็เริ่มเริ่มกังวลเหมือนกันค่ะ
พอสี่โมงเย็น ก็เลยชวนคุณพ่อคุณแม่บอกป่ะเราไปแจ้งความ

ไปแจ้งความที่ธาตุพนมดีกว่าเพราะผิดปกติแล้ว
ตอนนี้เริ่มเกือบจะยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็เริ่มกังวลใจแล้ว ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นไปที่ธาตุพนม นะครับไปถึงกี่โมงฮะ ค่ะ หก

ก็ไปที่ร้านที่แฟนทานข้าวเลย

ก็เจอเจ้าของร้านเจอก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยมาตามแฟน
เมื่อคืนนี้แฟนมาทานที่นี่
พอดีก่อนมาเนี่ยได้คุยกับท่านรองอธิการ
ท่านก็เลยโทรให้คนที่นครพนมที่ที่ธาตุพนมนะคะคือคุณหมอ
ท่านเป็นคุณหมอผอโรงพยาบาลที่ธาตุพนม
ท่านก็เลยมาด้วยเพราะว่าอยู่ในอยู่ในงานด้วย

คุณหมอก็บอกว่าเมื่อคืน นั่งทานกันก็สนุกสนานไม่มีอะไร

เห็นบอกคุณพ่อของคุณคุณคุณปุ๊นี่ก็อายุแปดสิบกว่าแล้ว

เพราะว่าผิดปกติวิสัยของลูกอะนะ
ปกติจะต้องกลับบ้านมาดูแลคุณพ่อคุณแม่ด้วย
แล้วตอนนั้นตัวคุณเป็ดเองคิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับสามีฮะ
คือกลัวถูกทำร้ายนะคะ
ในตอนนั้นกลัวถูกทำร้ายชิงรถอะไรอย่างเงี้ย

แล้วมันก็เป็นชายแดนเป็นชายแดนติดกับแม่น้ำโขง

ก็เลยกังวลไปในทางนั้นในเรื่องนั้นบอกตำรวจช่วยดูให้หน่อย
ตำรวจก็บอกว่ารถนี้ไม่ใช่เป้าหมาย
ขอโทษนะฮะรถที่สามีขับเป็นรถอะไรฮะ

ประมาณสองปีได้แล้วค่ะ ค่ะ ก็เป็นรถใหม่ สอง ปี
แต่แน่นอนว่าคุณก็ไปทำอีกสิ่งหนึ่ง
คือการขอบันทึกการใช้โทรศัพท์มือถือของสามีคุณ

พอเขาปริ้นต์ใบบันทึกโทรศัพท์มาให้
เขาบอกคุณถึงขนาดตกใจเลย

เพราะ อะไรฮะทำไมฮะ